สมุทรปราการกันไปพระประแดงกัน
ไม่รู้ว่านโยบายของตำรวจ

ยังเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่

ถ้าที่ไหนมีเด็กแว้นนะ

แว้นกันกลางดึกเต็มถนนผ่านโรงพยาบาล

และคลองถนนกัน แว้นกลุ่มนี้นัดรวมตัวกันกลางดึกนะครับมาประลองความเร็วกันที่บนถนนสุขสวัสดิ์อำเภอพระประแดง
จังหวัดสมุทรปราการใกล้กับชุมชนแล้วก็โรงพยาบาลบางประกอบสามครับนะฮะนู่นเห็นป้ายอยู่ไหมนะฮะ
ปิดถนนแข่งกันหลายรอบครับผู้ป่วยที่ป่วยอยู่แล้วเนี่ยนอนกันไม่หลับแล้วครับทั้งคืนนะฮะลงมาใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปส่งไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยจัดการหน่อย
สืบสวนรักษาราชการแทนท่านผู้กำกับการสภพระประแดงนะครับ
ท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะเรียกประชุมชุดสืบสวนเลย
เพื่อวางแผนการทำงานแล้วก็ติดตามกลุ่มเด็กแว้นเหล่านี้มาดำเนินคดี
ส่วนคืนที่เด็กแว้นกลุ่มนี้แข่งกัน
ตำรวจสายตรวจสพพระประแดงเขาก็ได้รับแจ้งจากสายด่วน
ก็นำกำลังไปแล้วนะครับไปตรวจสอบแล้วก็กวดขันจับมาได้สี่รายเท่านั้น
ยึดมอเตอร์ไซค์ได้สี่คันแล้วก็ควบคุมตัวคนขี่รถเนี่ยเป็นเด็กครับ
อายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีฮะยังเป็นเยาวชนอยู่นะครับจากนั้น
ก็ส่งตัวไปดำเนินคดีส่วนที่เหลือเดี๋ยวจะตรวจสอบกล้องกล้องวงจรปิด
แล้วก็จะตามจับมาให้ครบนะฮะ
ก็พยายามหน่อยครับเพราะว่ากำลังตำรวจที่จะไปดูแลแบบนี้
มันก็มันก็ไม่พอกันหรอกเราก็ว่ากันจริง

สมุทรประการมากันเป็นหมู่คณะใช่ไหม?